พาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติกันหน่อย
ผมเชื่อว่าเวลาแบบนี้หลังเคารพทงชาติคุณผู้ชมชอบให้เราพาไปเที่ยวไปกิน
ใช่ไหมฮะพาไปที่ฉะเชิงเซาครับแม่น้ำบาบากงเนี่ยนะ
มันก็จะมีเรื่องของการไหลออกปากอ่าวใช่ไหมมีทั้งน้ำเค็มน้ำจืดมาผสมกัน
และช่วงนี้มันมีปรากฏการณ์แพลงต้อนบูมนั่งเรือไปแล้วไปชมความสวยงามของธรรมชาติที่มันสร้างขึ้นมา
คุณผู้ชมนี่ใส่ชูชีพแบบนี้ลงเรือไปเขาพาไปดูปรากฏการณ์แพลงต้อนบูมครับ
บรรยากาศที่เห็นเนี่ยเราไปเก็บภาพมาเมื่อคืนนี้นะฮะเขามีให้บริการล่องเรือในแม่น้ำบางปะกงไปชมทัศนียภาพรอบเกาะลัดนะอย่าง
ค่ำคืนถ้าเกิดนั่งไปก็ใช้เวลาการนั่งเรือไปกลับเนี่ยราวหนึ่งชั่วโมงนะฮะ
วันก่อนมันมีเรื่องฮือฮาคุณผู้ชมดูภาพนี้ให้ดีครับเห็นไหม
มันเรืองแสงได้เป็นเรื่องฮือฮาคนที่ไปเขานี่ฮะ
ภาพนี้ดูสิสวยมากสีฟ้าแบบนี้เลยตื่นตาตื่นใจ
นี่คือปรากฏการณ์แพลงต้อนบลูมครับนะดูแล้วเขาบอกว่า
เหมือนแม่น้ำบางประกงมันเรืองแสงได้นี่เขาเอาไม้พายกวาดไปแบบนี้ไปกับน้ำ
มันก็เลยเรืองแสงขึ้นมานะเราจะไม่ได้เห็นบ่อยนักหรอกครับ
พอนักท่องเที่ยวเขารู้ข่าวก็เลยพากันไปดูอยากจะเห็นกับตาสวยงามขนาดไหน
แล้วก็ถ่ายภาพนี้มาให้เราได้เห็นกันนางสาววรยาจ้อยเจริญครับ
เจ้าของเรือนำเที่ยวเขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเห็นการเรืองแสงของแพลงต้อนเนี่ยในช่วงคืนเดือนมืดสนิท
ในช่วงของน้ำทะเลหนุนสูงแต่ถ้าเกิดว่ามันเข้าหน้าฝนแล้วเนี่ย
มันจะไม่มีเพราะว่าอะไรเพราะน้ำจืดจากแม่น้ำบางประกงมันไหลเข้ามาแทนน้ำเค็มมันก็จะไม่เห็นนะฮะ
สำหรับปรากฏการณ์แพลงต้อนเรืองแสงหรือว่าแพลงต้อนบลูมเนี่ยเกิดจากการเจริญเติบโตและเพิ่มปริมาณอย่างรวดเร็วของแพลงต้อนพืช
โดยแพลงต้นจะทำปฏิกิริยากับออกซิเจนใต้น้ำและรวมกันจำนวนมาก
พอมันถูกรบกวนมีวัตถุไปกระทบแบบที่เราเห็นเนี่ย
มันก็ทำให้ผนังเซลล์ของแพลงต้อนมันเกิดการเรืองแสงเป็นสีเขียวบ้างสีน้ำเงินบ้าง
มันก็สวยงามแบบนี้นะซึ่งปรากฏการณ์แบบนี้จะส่งผลกระทบอะไรบ้าง
มันจะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศวิทยาเหมือนกัน
มันอาจจะเป็นอันตรายต่อปลาต่อสิ่งมีชีวิตเพราะว่าจะเกิดการปิดกั้น
ไม่ให้แสงอาทิตย์ส่องลงไปใต้น้ำได้ทำให้พืชใต้น้ำอาจจะตายได้เหมือนกันนะ
แล้วก็ส่งผลให้สัตว์อื่นที่เป็นสัตว์กินพืชอาจจะตายตามไปด้วยเพราะว่าไม่มีแหล่งอาหารนั่นเองนะครับ